รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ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

หนึ่งชั่วโมงจากนี้ไปนะครับจะเป็นหนึ่งชั่วโมงของความอัศจรรย์นะครับ

มูไนท์ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
มูเตรูไม่เข้าใครออกใคร
วันนี้นะครับคุณผู้ชมครับแขกรับเชิญของเรา
เป็นคนใกล้ชิดนักร้องชื่อดัง
คุณเบิ้ลประทุมราชมากที่สุดนะครับ

แฟนคลับอิจฉาอิจฉาเขาคนนี้ฮะ

ที่เรียกว่าหัวหกก้นควิดไว้ด้วยกัน
จากดินสู่ดาวด้วยกันมานะครับ

จนเบิ้ลปฐุมราชเนี่ยเป็นนักร้องชื่อดัง
แล้วตัวเขาเองนะครับกลายเป็นผู้จัดการเงินล้านที่อายุน้อยที่สุดของวงการบันเทิง
เวลาไปเป็นผู้จัดการนักร้องก็ต้องมีทัวร์คอนเสิร์ต
แน่นอนแต่ละจังหวัดเนี่ยเขาก็จะมีแต่ละที่ที่ไหนเด็ดที่ไหนเด็ด
ผู้จัดการคนนี้กับศิลปินเคยโกยเถอะโยมวิ่งหนีกระเจิงมาด้วยกันแล้วนะฮะ

สารพัดเรื่องราวประสบการณ์ที่เขาเคยเจอมา
ขอต้อนรับคุณอาร์ตประทุมราชฮะ
คุณอาร์ตปทุมราชนะครับเป็นผู้จัดการของคุณเบิ้ลปทุมราช

เด็กน้อยก็บอกเป็นผู้จัดการที่อายุน้อยที่สุดในวงการแล้ว

ตอนนี้ก็ เพิ่งเพิ่งจะสามสิบครับพี่ สามสิบ
เป็นผู้จัดการของเบิ้ลมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่ฮะ

กว่าจะมาเป็นเบิ้ลปฐุมราชได้ทุกวันเนี่ยมันไม่ธรรมดาเลย

ผ่านกันมาสารพัดจุดเริ่มต้นมันเริ่มต้นจากอะไรฮะ
ผมเท้าความไปตั้งแต่สมัยที่ว่า เขาเป็นเน็ตไอดอลก่อนเนาะพี่
เริ่มต้นจากการเป็นเน็ตไอดอลนะครับคือ มีกระแสทางโซเชียล
มีแฟนคลับ จากตรงนั้นมาปุ๊บก็ เข้ามากรุงเทพโดยการ ตั้งรถ หมอชิดนะครับ

อำนาจเจริญครับเขาเขาเขามาจากอำนาจเจริญซึ่งตอนนั้นผมอยู่ อาร์ เอส อยู่แล้วพี่ อืม

ผมทำงานอยู่ อาร์ เอส ครับเป็นพนักงานเงินเดือนบริษัทครับก็
น้องเขาเด็กมากเลยนะพี่สิบแปด สิบเจ็ดย่างสิบแปดครับ

ก็ไปไหนมาไหนไม่อะไรอย่างนี้
เห็นบอกว่าเดิน สายร้องเพลงนอนม่านรูดกันมา ค่าตัวห้าพัน
มีครับนอนได้หมดครับตอนนั้นก็ วัดก็นอนนะครับพี่ อืม ครับ
ช่วงพีคสุดของคุณเบิ้ลที่กลายเป็นที่รู้จักทั่วประเทศคือช่วงไหนฮะคุณอาร์ต
ปีห้าเก้าครับผมว่าปีห้าเก้านี่พีคพีคมากพีคแบบจากค่าตัว งานละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท

วันหนึ่งเหรอครับวันหนึ่งตั้งแต่แปดโมงเช้ายันเที่ยงคืนก็ห้างานครับพี่
งาน วันหนึ่งคุณได้เงินประมาณเกือบล้านนะ ใช่ครับ ใช่ครับ

ผมมีวิธีของผมก็คือด้วยความศรัทธาก่อนพี่

ผมชอบขอเงินนี่แหละพี่แต่ว่าไม่ได้

เป็นงาน อืมใช่ครับจะได้เป็นงาน

ขอเท่าไหร่ได้เท่านั้นแต่
คือเราเราต้องขอก่อนว่า เราขอแบบให้รู้ว่า มันสามารถทำได้นะ
ไม่ใช่ว่าโอ้ยขอร้อยงานในวันนี้ไม่ใช่ละ คือเราเราต้องขอแบบว่าเอ้ย
วันนี้ หนูขอสักสิบสองงานนะ ใช่ครับ ขอสิบสองงานงาน ละแสนสาม

ซึ่งอาจจะข้ามไปเป็นเดือนพฤศจิกา หรืออะไร อย่างนี้ก็ได้อ๋อเออเออเออ
ขอขอให้วันนี้ให้ผมมีงานแน่เนี่ยสิบสองงานนะครับ

คนโทรศัพท์มาติดต่อก็อย่างที่เราต้องการ ก็ยัน
ยันยันเที่ยงคืนของวันที่ผมขอ

อยากได้งานตอนนี้งานอาทิตย์นี้ผมยังไม่มีใครโทรมาจ้างเลย นะครับปู่ก็เลยขอวันเนี้ยถ้าปู่ เห็นใจลูกหลานก็คือไม่ใช่ผมนะอืม
จะเป็นลูกชายผม

โทรมาก่อนเลยผับจะเป็นพวกผับนะครับ เขาอืมอืม

แล้วแบบเหมือนพวกบอร์ดบริหารเขาจะ

ตีสองตีสองตีสามตีสี่

ก็คือวันนั้นน่ะผมก็ต้องเราก็ต้องนับเที่ยงคืนถูกไหมพี่
ถึงเที่ยงคืนอีกวันหนึ่งมันถึงครบหนึ่งวัน

ความก่อนเริ่มจากไปคอนเสิร์ตกับเบิ้ลปทุมราชนี่แหละครับ
ไปอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี

หนูไป เนี่ยมาถึงนี่แล้ว

ผมจะเป็นคนไม่ได้ไม่ได้ท้าทายนะ
แต่คือความหมายคือปากมันจะไม่ค่อยดีหน่อย

ภรรยาผมจะไม่สามารถมีบุตรได้

หมอวินิจฉัยมาแล้วแหละว่าตั้งคันยากมาก
ก็ไปไหว้ทุกอย่าง

หรือให้ทุกคนศรัทธาแล้วปู่มีจริงเนี่ย

เว้นสักระยะหนึ่งประมาณสองเดือน

ก็มีโอกาสได้กลับไป ไปไหว้อีก

ถ้าปู่ให้ ให้บุตรคนนี้ผมมาจริง

ผมขอลูกชาย ใช่ครับ ขอลูกชายเลย
ขอให้บุตรคนนี้เป็นลูกชาย

ถ้าเป็นลูกชายจริงผมยกให้ปู่เป็นหลานปู่แบบ

คือคือด้วยความศรัทธาของเรา ยกให้เป็นลูกเขา

ใช่ครับหลังจากนั้นก็ศรัทธามาตลอด

พาลูกไปกราบถึงที่เลยคราวนี้ ใช่

ลูกของคุณมีลักษณะพิเศษอะไรอย่างนี้บ้างไหมฮะ อ่าทุกวันพระนี่

ห้องเขากับตรงอ่างบ่อปูข้างล่าง

ตอนนี้หนึ่งขวบแปดเดือนครับ

ปูแล้วก็ทุทุทุ
เด็กขวบกว่าคือคุณสร้างบ่อพญานาค

คุณเชื่อว่าลูกของคุณนั่นแหละเป็นลูกหลานพญานาคลงมาเกิด

ตอนที่แม่เขาคลอดลูกเขา

พอมีลูกแล้วปุ๊บผมก็ให้ต้องให้ดูแลลูกให้อะไรอย่างนี้คือหาอะไรกิจกรรมยามว่างแล้วกันอะไรเงี้ย
แต่เขาก็ด้วยความที่ว่าเขาก็อยากจะทำให้มันเป็นรายได้
ซึ่งตอนแรกเอามาปุ๊บมันไม่ปังพี่
มิวสิกช่วยแม่หน่อยนะลูกเนี่ยหนูบอกปู่หน่อย
เขาก็จะนิ่งนะพี่มันมันแปลกตรงนี้คือ
เด็กปกติเด็กปกติคือเขาจะเล่นอะไรตลอดเวลา
แต่ว่าคือถ้าว่ามาเกี่ยวกับเรื่องอะไรอย่างนี้

เขาจะนิ่ง เขาจะจับมือเขา

จะจับมือแล้วก็จะนิ่งจะมองหน้าเราแล้วก็จะนิ่ง
จะแบบนิ่งแบบเหมือนเหมือนจริงจังอะเหมือนเขาจริงจังเลยพี่
บอกปู่หน่อยนะป๊าเนี่ยตอนเนี้ย ป๊าตอนไอ้ช่วงช่วง
ช่วงที่เพิ่งมาในปีนี้พี่
ป๊าตอนนี้ป๊าเป็นหนี้อยู่เยอะนะ
บอกปู่ให้ช่วยป๊าหน่อยหางานให้ป๊าหน่อยหาให้
ก็ วันนั้นก็มาตู้มหนึ่งมีงานก้อนก้อนใหญ่มาตู้มหนึ่ง
จะเป็นอย่างนี้ตลอดครับคือถ้าผมปล่อยป่าละเลย
วันพระเนี่ยผมบางทีถ้าเกิดว่าผมทำงานจนแบบบางที
ไม่ได้ขึ้นหมากภูไม่ได้ไหว้ไม่ได้จัดบายสีไม่ได้จัดไม่ได้เปลี่ยนน้ำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย

จะวิ่งมาเลยจะวิ่งได้ปุ๊บมาหน้าห้องก็เคาะ
แล้วเขาเล่นนะครับเหมือนกรี๊ดแบบอ่านั่น
คือเขายังพูดเป็นแบบประโยคไม่ได้
เขาเลยแบบป๊าป๊าป๊าป๊าป๊าป๊า

ไม่มีครับไม่มีจริงๆพี่ไม่มีใครสอน
คุณก็เลยเชื่อว่าเขาก็เลยคือลูกหลานพญานาค

แต่ที่แน่นะฮะคุณเชื่อว่าพ่อปู่เนี่ยแหละครับ
ทำให้คุณเองเนี่ยมีบ้านมีรถมีครอบครัวที่สมบูรณ์

ถ้าเราตัวเองเราจะไปหวังพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างเดียว

เราต้องศรัทธาในสิ่งที่เรามองว่า

นี่นะเราศรัทธาจริงใจอะพี่จริงใจที่จะศรัทธา

ตามกระแสอย่างนั้นผมมองว่ามัน ไม่ถูกต้อง

ชีวิตกำลังรุ่งโรจน์ตอนอายุยังไม่ถึงสามสิบ
แต่อยู่ดีๆวิบากกรรมมาแล้ว อยู่ดีต้องเป็นหนี้เป็นสินสามล้านบาท เฮ้ย ครับ
ด้วยความที่ว่าเราเราเราเป็นจะใช้จะใช้ว่าเป็นหัวหน้าวงแล้วก็เป็นหลักก็ได้นะพี่
คือพอเบิ้ลติดทหารเนี่ย เราก็ไม่รู้ว่า จะออกหัวหรือออกก้อย
แล้วน้องเราล่ะ ในวงอะ นักดนตรีจะอยู่ยังไง
แดนเซอร์จะอยู่ยังไงแล้วพวกเด็กจะอยู่ยังไงอะไรอย่างนี้
เราก็เลยตัดสินใจจัดทำคอนเสิร์ตนะพี่แบบ โดยใช้ศิลปินอื่น
จ้างเป็นการว่าจ้างแล้วก็เหมือนเหมือนเหมือนเปิดวิกปิดวิกเนี่ยแหละครับ
จัดเองเลย เพื่อที่ให้ ลูกน้องมี งานทำ จัดเองเลยเจ๊ง ทุกงาน ใช่ครับ
ใช่ครับ ปรากฏว่าเวลาที่เขามีเงินงานจ้างเราได้แน่
ใช่ครับ ไม่รู้ว่าจะออกหัวออกก้อย แต่เราไปจัดเองเราไม่รู้
จะเกิดขึ้นใช่ครับปรากฏสิบงานเจ๊งหมด
เจ๊งหมดเลยพี่ จากชีวิตกำลังดีมืดแปดด้านเลย แก้ปัญหายังไง ใช่ครับ พี่เชื่อไหม
จะแบบยิงตัวตายด้วยนะ ด้วยความที่ว่าเราเราเป็นอย่างเงี้ยแต่มันมันในหัวมันแบบ
มันคิดว่าเฮ้ยกูจะเอาเงินจากไหนใช้เขาวะ แล้วกูแบบ เงินเก็บกูทั้งหมดแล้วอนาคตลูกกูแล้วคือคือแบบคิดคิดในหัวแบบอย่างนี้เลยนะ พี่คือแบบฟุ้งซ่านอะเพราะว่าเรา เฮ้ยเราเป็นคนผูกเองเว้ยเราก็ต้องแก้เองถ้าเราไม่อยู่แก้ ผลสุดท้ายมาคนที่รับใช้ยังไงก็ต้องใช้อือฮึ
หื้มมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมม
พี่ๆในวงการ พี่ๆในวงการก็แบบเอ็นดูเราเอ็นดูเราช่วยเหลือเราแบบอะไรอย่างเงี้ยครับ
เราก็แบบ คือช่วยเหลือพี่เอ้ยมึงขาดเท่าไหร่ตรงนี้เอ้ยไม่เป็นไรว่ากันเดี๋ยวว่าเอ้ยตรงนี้เอาไปโปะเอาไปโปะ
เขาจ่ายพวกนี้ก่อน ก็ก็ก็ก็มืดแปดด้านเหมือนที่พี่มดดำว่าแหละ คือเรียกว่าเพื่อนเพื่อนพี่ๆในวงการก็ช่วยกัน

หลังจากนั้นพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์

อะ เขาว่าดีเขาว่านู่นเขาว่านี่
ก็ ลองเอามาดูหน่อยมันไม่เสียหาย

เช่ามาครับตอนนั้น หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์แรก

คือคือตอนนั้นนะตอนนั้นเนี่ยสองสามเดือนนั้นคือผมกินตังแฟนเลยนะ

ก็เห็นแฟนแบบเอ้ย ทำไม หนูแบบ

ไปส่งปรายศนีย์วันหนึ่งก็เป็นสิบยี่สิบกล่องอย่างนี้

มันอาจจะเป็นแบบป๊าไม่ทำอะไรอย่างนี้
อาจจะเป็นเหมือนที่พี่มดดำอาจจะเป็นวิบากรรมป๊า
หรืออาจจะเป็นแบบนี้ป๊าก็ได้ป๊าลอง
ขอดิเพราะว่าปู่ไม่เคยให้เงินป๊านะ

เออ ขอไหม ได้ไหม ขอพี่

จะเป็นเหมือนอย่างที่ผมว่าผมจะแปลก

สมมุตินะวันนี้ซึ่งมันเป็นโอกาสเป็นไปไม่ได้พี่
เบิ้ลก็อยู่ทหารงานใครเข้าอะ

งานเข้าให้เมียติดต่อจ้างคอนเสิร์ตหรือว่าอะไรทำสิ่งที่ผมทำได้อะไรอย่างเงี้ย
มีสักห้างานนะแล้วเดี๋ยวจะเอาเพื่อนมาให้อีกสามองค์สี่องค์อย่างเงี้ย
ผมจะขออย่างนี้แล้วได้จริงพี่

เจ้าภาพโทรมาเหมือนเจ้าภาพที่เคยจ้างเบิ้ลนะครับ
โทรมาปุ๊บเออฮัทเบิ้ลจะออกเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยจะถามก่อน
เอ้ยแล้วตอนนี้เอาใครได้บ้างอะเอา กล้องห้วยไร่ดิพี่เออ
ก็ได้หัวคิวไปเรื่อย ใช่ครับพี่กบก็ตัด
ก็ท้าอีกเรื่อยอะพี่ก็แบบขอให้เงินเข้าบัญชีวันนี้นะ
ก็เราไม่ได้ขอเกินตัวขอเนี่ยวันนี้ไม่รู้ว่าจะได้จากทางไหน

เช่น เจ้าลูกหนี้ที่หายไปจาก โลกดึกดำบรรพ์แล้ว

กลับมาคืนเฉยเลย มี มีพี่
โอนอยู่ดีๆโอนมาให้ปุ๊บแล้วก็โทรมา

เราโอเคแล้วนะเราไม่ติดหนี้กรรมนี่อะไร
อะไรนะคือแบบนี้ก็เปิดดูโอ๊ยโอนจริงๆ

คราวนี้เอาใหญ่เลยคุณสั่งปั้นใหญ่เลย

มีเงินปุ๊บสั่งปั้นทั้งหมดกี่องค์

เออเธอจะเอาไปเปิดสำนักเหรอ

สามารถปลดหนี้ได้
ล้านกว่าเนี่ยภายในระยะเวลาสองเดือน

ใช่ครับ ยัง ขอยังไง

หนูจะไปกระซิบพระพิคเนธพระพิคเนธขอจริงขอไม่ได้
เราต้องขอหนูหนูที่ เป็นเพื่อนเนี่ยเพราะว่าพระพิฆเนศเชื่อเพื่อน อืม
เด็กๆอะปางเด็กเชื่อเพื่อนผมว่าอะไปบอก
พระพิฆเนศครับขอวันนี้ขอเงินเข้าสักสองแสนนะหรือไม่ก็ขอให้งานเข้าอย่างน้อยสิบงาน
ก็ได้ก็เข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนผมปลดหนี้ไป ตอนนี้เหลือแค่ หลักแสนประมาณ สองสามแสนเองพี่
เงินในบัญชีก็ยังมีอยู่ ไม่ต้องไปขอเมียกินแล้ว มีครับตอนนี้ ไม่ต้องไม่ต้องอะไร
ลูกมีค่าเทอมแล้ว มีครับมีหมดทุกอย่าง
เอาละแต่เดี๋ยวช่วงหน้ามันเป็นธรรมดาที่ผู้จัดการศิลปินจะต้องมาเล่าให้เราฟัง
ว่าเวลาไปทัวร์คอนเสิร์ตต่างจังหวัดเนี่ย ผีนี่มันเป็นปัจจัยหลักจริงนะ

เจออะไรมาบ้างเดี๋ยวช่วงหน้ากับมูไนท์ฮะ
โบราณเขาบอกว่าสามกับเจ็ดถ้าไว้ จะจะจะมาหาตีสามกว่า จะรู้ตัวเอง
ผมก็เคิ้มเคิ้มเคิ้มเคิ้มหลับแล้วก็เหมือนเหมือนเหมือนอยู่ในพวังแล้วก็ตื่นแบบ
ตื่นขึ้นมาปุ๊บเราหันมองจะเรียกเพื่อนแบบสะกิด หันมองปุ๊บกลับกลายเป็นพ่อตัวเอง
ตอนนั้นคือยังไม่รู้ว่าโรงแรมนี้เขาห้ามพอเข้าไปนอนปุ๊บผมก็ทิ้งตัวเลย
ไม่ได้สนใจอะไรคือหลับไปอยู่ดีก็แน่นหน้าอก
ลืมตาขึ้นมาเห็นเป็นเงาดำๆยืนกดอย่างเงี้ยพี่ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่
เข้าใครออกใคร มูไนท์ เอาละครับผู้ชมครับกลับมามูกันต่อนะครับ

เป็นผู้จัดการของคุณเบิ้ลปฐุมราช
เห็นบอกว่านอกเหนือจากการเคารพศรัทธาองค์พ่อปู่ศรีสุโธแล้วก็องค์พระพิฆเนศแล้ว

เห็นผีด้วยเริ่มเห็นผีตั้งแต่คุณเนี่ยบวชหน้าไฟ ให้กับทางคุณพ่อใช่ครับ

จำได้ตอนนั้นผมอยู่ป หก นะครับ อืม
ผมอยู่กับพ่อมาตั้งแต่เด็กเลยครับ
จนวันหนึ่งพ่อไปรับตำแหน่งเป็นผอพ่อต้องแยกกับผม

แต่ทุกครั้งที่แกกลับมาเนี่ยผมจะดูว่าแกรู้สึกอ่อนล้า
ก็มาที่โรงเรียน ตาแดงมาเลยร้องไห้

แล้วก็ครูอีกคนก็เลยบอกเสียแล้วจริงคุณพ่อ
แล้วนะอะไรเงี้ย ผมก็อึ้งอึ้งนะแล้วสภาพที่แกไปเนี่ยน้าเล็กบอกผมเนี่ย

ธาตุทั้งเจ็ดออกออกหมดเลย

น้ำตาน้ำมูกอึชี

ทั้งทั้งในห้องประชุมเลยพี่ผมเห็นพ่อครั้งแรกก็คือไปวัดไปที่วัดเนี่ย ก็ใส่
ข้าราชการสีขาวทุกอย่างมีก็สายสะพายติดสายสะพายอะไรปุ๊บปุ๊บ
เราก็มอง เออใช่ก็ยังคิดอยู่ในตัวเองว่าใช่พ่อเหรอหรือเราฝัน
หลังจากนั้นบวชให้ พ่อ บวช เลยครับ
บวชแต่ผมมองว่าการบวชหน้าไฟที่ที่ผมเห็นเพื่อนๆใน
ตอนนั้นก็คือบวชเช้าศึกเย็นบวชเช้าศึกเย็น
ผมมองว่ามันไม่ได้อะไรไม่น่าจะถึงพ่อนะ
การบวชครั้งหนึ่งเนี่ยเพื่อทดแทนคุณบิดามันดาถึงตอนนั้นอายุเรายังไม่ได้เป็นพระหรือว่าอะไร
ขอบวชอาทิตย์หนึ่งคืนแรกคืนที่สองก็ไม่มีอะไรพี่
คืนที่สามเขาบอกโบราณเขาบอกว่าสามกับเจ็ด

วันที่สามเลยครับ ก็ นอนเนอะคืนนั้นด้วยความที่ว่าเราเราเป็นเนรนะพี่
ผมจะอธิบายก่อนเป็นเนรเนรหรือพระเนี่ยจะนอนด้วยกันระนาบเดียวกัน
หรือเตียงเดียวกันกับคนธรรมดาไม่ได้ ต้องสูงกว่าครับ อืมต้องสูงกว่า
ต้องอะผมนอนแค่ข้างบนเพื่อนก็นอนร่องนอนข้างล่างปูเสือนอนข้างล่าง
ก็มีพัดลมอยู่ตัวหนึ่ง ประมาณตีสามได้มั้งพี่ตีสามกว่า
ผมก็เคิ้มเคิ้มเคิ้มหลับแล้วก็เหมือนเหมือนเหมือนอยู่ในพวังแล้วก็ตื่น
แบบตื่นขึ้นมาปุ๊บเราหันมองจะเรียกเพื่อนแบบสะกิด
หันมองปุ๊บกลับกลายเป็นพ่อตัวเอง ใส่ชุดข้าราชการหมดเลยครับพี่
แล้วก็อมยิ้มหลับอมยิ้มอมยิ้มอมยิ้มนะครับ
ผมก็ถึงเป็นพ่อตัวเองนะพี่

เห็นทั้งล่างครับแต่ว่าไม่มีท่อนขาครับ

อยู่ในโรงที่โบสถ์อยู่ที่สารา

คือคือ feel แบบเคิ้มแบบว่าเฮ้ยเฮ้ยพ่อ
แล้วก็วิ่งผมก้าวกระโดดก้าวข้าม

เอาวะ ก็เข้าไปอยู่ในห้องต่อก็อ๋อ

เอามึง เนรไปไหนมา

คือคือยังไงหลวงพี่ก็ต้องได้ยิน

ซึ่งอยู่กุฏิเดียวกันแต่เป็นห้องเป็นห้องพี่มดดำพี่หนุ่ม

เห็นเป็นจริงจังแล้วเป็นพ่อตัวเอง

นะคุณอาจะต้องมีคาถาป้องกันภัยทุกครั้งท่องครับ

มงคลมงคล สามสาย

เป็นคาถาที่ อาจารย์ผม
อาจารย์เอ่ยคุณพ่อเอ่ย

ฝึกให้แล้วก็ตั้งแต่เด็กแล้วพี่

แล้วก็กั้นหายใจแล้วก็ลากลงมา

คุณดูแล้วจะเป็นคนที่มีเคล็ดวิชาเยอะ

แม้กระทั่งคุณจะไปนอนตามโรงแรมต่าง

การซื้อเตียงเนี่ย คือ
เหมือนเราเหมือนเราไปนอนเนี่ยผมต้องยกตัวอย่างก่อน
เตียงเนี่ยบางที่มันไม่มีขา

ก็เหมือนเหรียญบาทเหรียญห้าบาท

โยนไปเลยแล้วก็พนมมือก็ว่า

ไอ้นอนหลับฝันดีนะครับอย่าได้มีอะไรมา

ขอความกรุณาด้วยนะครับเพราะผมเชื่อว่า

ทุกที่แม้กระทั่งว่าผมว่าสตูนี้ก็
น่าจะมีคือทุกที่มันเป็นมีสิ่ง

ไปในตัวด้วย คุณซื้อเตียงแบบนี้แล้วทำไม

ทิ้งตัวเลยเจอเบาะปุ๊บอาบน้ำก็ไม่ได้อาบ

แล้วไม่รู้ด้วยตอนนั้นคือยังไม่รู้ว่าโรงแรมนี้

แต่โรงแรมนี้มึงจะนอนทำไมอะแบบ
คนในวงการเขาโดนกันเยอะแล้วมึงไม่รู้เหรออะไรอย่างเงี้ยพอเข้าไปนอนปุ๊บผมก็ทิ้งตัวเลย
ไม่ได้สนใจอะไรคือคือหลับไปหลับไปด้วยสักแล้วก็สักประมาณเนี่ยแหละพี่เวลาตีสองตีสามเนี่ยแหละครับประมาณเนี้ยอยู่ดีๆก็แน่นหน้าอกแน่นหน้าอกเลยแน่นหน้าอกแบบหายใจไม่ค่อยออกแบบปึ๊บแล้วแบบ
จะลืมตาเพื่อมาดูว่าเป็นเพราะอะไร

คือคิดในใจแบบมันไม่ใช่แล้ว

พ่อช่วยหนูด้วยไม่ไหวแล้วไม่ปุ๊บ

ไม่ไม่ลืมตาไม่ได้พี่ตอนนั้นคือแบบลืม
ทุกอย่างคือแบบเหมือนขยับขยื่นไม่ได้แล้ว

เหมือนมีอะไรแน่นหน้าอกเหมือนมีอะไรทับอยู่เนี่ยครับ
ก็นึกถึงหลวงปู่หลวงปู่เปิล

นึกถึงปู่ฤษีที่ผมนับถือ
นึกถึงฮึบลืมตาได้
ยังไม่หลุดพี่ก็คือยังแน่นอยู่ ลืมตาขึ้นมาเห็นเป็นเงา
ดำยืนกดอย่างเงี้ยพี่ กดกดหน้าอกผมอะ ก็ มองขึ้นไปก็ไม่ได้เห็นหน้าไม่เห็น
เป็นเงาดำ เหมือนปะทะหน้าปะทะหน้าพี่แต่ทำอะไรไม่ได้เพราะมือ เป็นเงาเฉย
มืออะไรขาขยับไม่ได้ก็นึกขึ้นได้ว่าเอ้ยปู่ช่วยผมหลับตาอีกทีแล้วปู่ช่วยผมหน่อยแล้วหลับตาค้างประมาณ
นานนะพี่แล้วอันนี้คือหลับตาค้างเองลืมตาอีกทีหาย ใช่ครับ

ผมไม่ไม่สู้นะพี่แต่ว่าความหมายคือปล่อยผมเถอะผมผมผิดตรง
ไหนหรือว่าผมอะไรยังไงอะไรเงี้ย ก็แต่ปล่อย เขาก็ยอมปล่อย ที่เด็ดสุดและเป็นเรื่องราว
ที่คุณจะจำไว้จนวันตายเลย เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดบึงกาฬ
และคนที่อยู่ในเหตุการณ์คือ เบิ้ลปทุมราช
เหตุการณ์นี้เป็นยังไง ที่ไหนฮะ ใช่ครับอ่า
ประมาณประมาณบ่ายสามโมงกว่าเกือบสี่โมงนี่แหละ
ก็ บอกหำผมจะเรียกเบิ้ล หำ ไปไปนอนเสร็จปุ๊บสักประมาณห้าโมงครึ่งหกโมงว่ายน้ำกัน
ซึ่งผมก็นอนหลับปกติ เคลิ้มจะหลับนี่แหละครับ
ความรู้สึกใหม่แล้วพี่ รู้สึกเลยรู้สึกได้เลยแล้วมั่นใจเลยว่าลืมตาไม่ได้อีกแล้ว
แต่เหมือนทุกอย่างเหมือนผมมานอนห้องห้องเขา
ซื้อเตียงนะพี่นี่ซื้อเตียงนะแต่เขาก็ไม่ได้ทำอะไรผมนะ
คือไม่ได้แน่นหน้าอกไม่มีอะไรมีอาการแต่แค่ลืมตาไม่ได้เฉย
แต่ว่า กิจวัตรประจำวันเขาเขาทำอะไรเหมือนเราไปอยู่ในห้องเขาอยู่ในโลกของเขาอะ
นั่ง แคะเล็บหรือว่าอะไรความรู้สึกแบบแป๊กแป๊กแป๊กแป๊กแล้วก็หนักสุด
ตาอยู่ ผมผมเปิดเปิดตาไม่ได้พี่แต่ว่าเขาไม่ได้มามารู้สึกทำให้เรารู้รู้สัมผัส
เราได้ยิน ตอนแรกก็เหมือนว่าเปิดตู้เสื้อผ้าเอ๊ะแล้วก็เหมือนจึ๊กจึ๊กจึ๊กไม้แขวนผ้าอะไรเงี้ย
ซึ่งของจริงคือมันไม่มีไม้แขวนผ้าพี่เหมือนเสียงประตูเปิดห้องน้ำเปิดฝักบัวอาบน้ำอย่างนั้นเลยพี่
เหมือนเราไปอยู่ในบ้าน ใช่เหมือนเราผมมาอยู่ในในในห้องเขาอะนี่ feel นั้นเลยครับจนแบบ เฮ้ย ยังไงอะคิดคิดคิดกับตัวเองอะเอ้ยยังไงอะ
เราอยู่อยู่ในอะไรแล้วเรานอนยิ่งนอนยิ่งเหนื่อยนี่ก็เลยแบบฮึบ กั้นหายใจเขาบอกโดนผีอำคือโดนโดนเคยโดนมาแล้วแล้วคือคือถามคนรู้อะไรเงี้ย

ปุ๊บหน้าตาตื่นวิ่งออกมาเราก็ตื่น พี่เป็นไร มึงอะเป็นไร ว่าหนัก อะไรหนักวะ พี่หนักหนักหนักไหมล่ะ อะไรหนักคือเราไม่ไม่กล้าไม่
อาหารที่ว่าเขาจัดปุ๊บ ยังไงเล่าให้พี่ฟังนี่ครับ ผมนอน
อยู่ใช่ไหมพี่มีความรู้สึกว่ามีผู้หญิง นะเป็นเล็บผู้หญิงเลยแหละพี่ ลูบแขน
เขาอย่างเงี้ย รูปอย่างเงี้ย รูปเรื่อยๆรูปเรื่อยๆเหมือนเหมือน
ทนุถนอมอะพี่เหมือนเหมือนคนทนุถนอมจนแบบ เฮ้ยกูจะนอน
แบบ feel feel งั้นใครวะแล้วกูนอนอยู่คนเดียว
ลืมตาแต่มันลืมตาได้นะลืมตามองปุ๊บเป็นผู้หญิงนั่ง มองผมยาว
สวยด้วยมันบอกแล้วใครอะมาอยู่ในห้องมัน วิ่งครับ ออกมาก็เจอ
พร้อมผมแล้วพี่ยังไงเนี่ยกูก็เจอผู้หญิงเหมือนกันเจอแบบ
เหมือนอยู่ในโลกอย่างนี้นี่แต่เขาไม่ได้ยุ่งกับ กูนะ เออแต่ เออแล้ว
ของมึงโดนก็ก็นั่งอยู่ตรงนั้นไม่เข้าห้องเลยนะพี่หนุ่ม ไม่เข้าห้องเลย
นั่งคุยกันอยู่ตรงนั้นแล้วเฮ้ยรู้สึกยังไงบ้างผมรู้สึกอึดอัด
เวลาผมเข้าห้องผมเองอะไรอย่างเงี้ย ได้มีการเดินไปถามคนที่โรงแรมไหม
ยังครับตอนนั้นยังไม่กล้าบอกใคร แล้วได้กลับมานอนที่นี่อีกไหม
ไม่ครับ ไม่คือตัดผมกับเบิ้ลน่ะคือรู้อยู่แล้วตัดสินใจ ว่าจะไปต่อ
ไปคือสมมุติว่าวันนี้เล่นบึงการ ต่อไปจังหวัดเนี่ยต้องไปเล่นที่
อุดรหรือหนองคายอย่างเงี้ยเราไปมุ่งไปนอนอุดรเลย ไม่เอาละ
ไม่เอาแล้ว จนมารู้ตอนหลังว่าโรงแรมนี้อะไรเกิดขึ้น
เขาบอกว่ามีมีแบบแฟนกันอะพี่ ใช่ครับฆ่ากันตาย ฆ่ากัน
ก่อนขึ้นคอนเสิร์ต เบิ้ลรู้สึกเวียนหัวและอาเจียน อืม
อาเจียนหนักเลยครับแบบหนักแบบเวียนหัวแบบ หลังจากที่ออกมาจากโรงแรมนั้น
ใช่ครับใช่พี่ผมไม่ไหวผมปวดหัวเป็นไรอะแน่นรู้สึกแน่น
แล้วก็เออจะอ้วกจะอ้วกจะอ้วกจะอ้วกจนแบบอ้วกออกมาก็ดำดำดำดำ
สีดำใช่พี่คือในรถเนี่ยปกติเราไปวัดไปงานวัด
หลวงพ่ออะไรอย่างนี้เขาก็ให้น้ำมนต์อะไรติดรถอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว
เราก็มีน้ำมนต์ในรถด้วยความที่ว่าเราเราก็อยู่กับเรื่องนี้มาเยอะ
เราก็เลยแบบลองกินลองกินน้ำกินน้ำหน่อย
ซึ่งเราไม่ได้บอกว่ามันคือน้ำมนต์ใช่ครับ อ๋อไม่ได้บอกน้ำมนต์ด้วย
กินน้ำหน่อยก็กินกินกินกินกินกินกินอุ้ยดีขึ้นแบบดีขึ้นแบบเหมือนหาย
เหมือนอะไรอย่างนี้เลยไปโชว์เต็มที่เลย แล้วได้บอกว่านั่นคือน้ำมนต์
บอกครับบอกสุดท้ายนั่นน้ำมนต์นะ บอกเออพี่ดี แล้วเขาว่าไง
เขาก็ถือเรื่องนี้นะเขาก็มีความศรัทธาในเรื่องมูเหมือนกัน
สายมูเหมือนกันแต่เรื่องเก่าเราก็ไม่ได้เล่าให้คนในวงฟัง
เพราะว่าวงนอนนี่ใช่ครับวงตัดสินใจว่านอนนี่
เพราะว่าคนขับรถตู้ไม่ไหวแล้ว ใช่ครับพี่หนุ่มบอกไม่เป็นไร เหนื่อย เออ
พี่ขออาบน้ำก่อนนะ พี่หนุ่มเข้าห้องกลับไป อ่า พี่หนุ่มเป็นใครฮะ
ไม่ถึงนะพี่ผมก็นั่งนั่งคุยเพราะผมไม่เข้าอยู่แล้ว
เข้าไปปุ๊บก็รอให้รถจะออกปุ๊บแล้วเราเข้าเข้าไปเก็บเสื้อผ้าแล้วออกมา
ใช่พี่ พี่หนุ่มไม่ถึงสิบนาทีพี่หนุ่มวิ่งกลับมาที่เดิม
หน้าตาตื่นมาเลยแต่ว่า พี่ว่าห้องเรามันมีอะไรวะเบิ้ล
นี่จริงๆพี่ว่าห้องเรามันมีอะไรผมกับไอ้เบิ้ลก็ยิ้ม
เอาพี่อะไรเป็นอะไรมาแบบทำเหมือนเป็นไก่เราไม่รู้ไม่ได้
เมื่อกี้พี่จะเข้าไปอาบน้ำแล้วหน้าแกแบบ หน้าแกเวอมาก
ผมแบบ พี่เจออยู่ดีทีวีมันปิดอยู่นะอาร์ตเบิ้ล
อยู่ดีดีพี่เดินผ่านทีวีมันเปิดเองเอ้าไฟฟ้าสถิตก็ได้พี่
พี่มองเป็นหลักวิทยาศาสตร์ดิมันอาจจะแบบสามารถเปิดปิดก็ได้
แต่ เสียงแกอย่างนี้นะพี่แบบแต่ ปลั๊กไม่ได้เสียบนะอาร์ต
ปลั๊กไม่ได้เสียบ ใช่พี่ ก็เดินผ่านอีกรอบก็ติดอีกรอบนึง
ก็เลยวิ่งเลยรอบนี้วิ่งออกมาเลยติดสองรอบแล้วครับพี่
เฮ้ยใช่ครับไม่เชื่อก็ต้องเชื่อแล้วว่าแล้วเราสิ่งที่เราเจอ
ผมพยายามบอกตัวเองทุกครั้งนะพี่ว่าสิ่งที่ผมเจอเนี่ย
ผมมโนภาพขึ้นมาเองหรือเปล่า อืมผมมองว่า มันไม่ใช่นี่
สิ่งพวกนี้มีจริงครับ อ้าวโอเคนะครับนั่นคือเรื่องราวของ
คุณอาร์ตปฐุมราชนะครับ ซึ่งเป็นผู้จัดการที่อายุน้อยที่สุดในวงการบันเทิง
เป็นผู้จัดการของทางคุณเบิ้ลปฐุมราชนะครับวันนี้ขอบคุณจริงนะครับ
ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับพี่มดดำครับครับ ช่วงหน้าพลาดไม่ได้กับมูขั้นเทพครับ
เราจะมาฟันทงดวงชะตาว่าราศีไหนดังราศีไหนปัง
ราศีไหนจะมีโบนัสชุดใหญ่ไฟกระพริบช่วงสิ้นปีช่วงหน้ามามูกันต่อฮะ
ราศีไหนบ้างนะที่ว่าเงินเนี่ยจะปังตังเต็มกระเป๋า
ราศีไหนที่จะต้องระวังว่าเฮ้ยกระเป๋าแบนแฟนทิ้งเกลียดคำนี้จังเลย

มูให้สุดกับมูขั้นเทพ
เปลี่ยนแปลงตั้งแต่ตุลาคม ในทุกราศีดวงก็เปลี่ยนแปลง
ที่จะพูดถึงการเปลี่ยนแปลงใหญ่ก็เป็นไปตามดาวใหญ่
เมื่อหกตุลาคมที่ผ่านมาดาวใหญ่ยกย้ายก็ส่งผลต่อดวงชะตาในสิบสองราศีเหมือนกัน
ราศีไหนบ้างนะที่ว่าเงินเนี่ยจะปังตังเต็มกระเป๋า

เราดูในทางเดียวนะ พี่หนุ่มนะคุณคุณมดดำรู้ไหม
คือหมายว่าไม่ใช่แปลว่าดูแล้วทุกคนที่เกิดในราศีที่ถูกฟันทงเนี่ยมันจะรวย
มันต้องมีพื้นดวงเดิมแต่เราไม่มีโอกาส ที่จะเอาดวงท่านผู้ชมมาดู
กำลังจะอธิบายอย่างนี้ในขณะที่ฝนตกจากจากจากเนี่ยนะ
แล้วคนอยู่ในพื้นที่เดียวกันทุกคนก็ไม่ใช่จะได้น้ำฝนเท่ากันถูกต้องไหม
คือพูดง่ายๆบุญกรรมทำมาไม่เท่ากัน
ถูกต้องเพราะฉะนั้นในโอกาสที่เกิดขึ้นที่จะทายต่อไปนี้
มันจึงเป็นโอกาสที่จะเกิดขึ้นแล้วผลได้ไม่เท่ากัน
ไม่ใช่ว่าเกิดวันเดียวกันเดือนเดียวกันดวงเดียวกันจะต้องได้รับผลบุญเหมือนกัน

ถูกต้องถ้าถามอย่างนี้เราต้องเกิดอย่างนี้ไว้ก่อนเพื่อที่จะได้ขยายความต่อไปว่าราศีไหน
จากนี้ไปจนถึงปลายปีหรือจากนี้ไปถึงไหน

จนถึงครึ่งปีดวงมีโอกาสปังรวยถูกต้อง
หนึ่ง ราศีตุล

โคจรเข้าสู่เรือนการเงินของชาวราศีตุล
ตั้งแต่วันที่หกตุลาคมที่ผ่านมา
ดาวพระราชดีอยู่ในเรือนการเงินไปหนึ่งปีเต็ม
ก็แปลว่าจากหกตุลาคมปีนี้ไปถึงตุลาคมปีสองพันหกสิบ
ชาวราศีตุลมีโอกาสลืมตาอ้าปากมั่งคั่งร่ำรวย
ซื้อง่ายขายคล่องเงินทองไหลมาเทมาปะทง
โอ้โห แต่ต้องหมายถึงว่าถ้าสมมติจะดีหรือไม่ นะ

คือโอกาสมีแน่ แต่แปลว่า ชาวราศีตุลจะตื่นรู้
กับมีบุญเก่าเนี่ยมีมากแค่ไหน
ตื่นรู้ในการที่จะลุกขึ้นมาทำอะไร

เพราะฉะนั้นราศีตุลเป็นราศีที่จะมีโอกาสตั้งหลักได้
มีโอกาสได้เงินได้ทองเ ป็นราศีอันดับหนึ่งถูกต้อง
ราศีอันดับสองที่มีโอกาสลืมตาอ้าปากตังเต็มกระเป๋าคือ
ยังไงอาจารย์ก็มองไว้เป็นราศีธวารนะ

ทวารก็แปลว่าไม่ใช่แปลว่าก้นนะทวารเนี่ย
ราศีธวารเนี่ยแปลว่า ในโหรศาสตร์แบ่งไว้สี่
ราศีที่เป็นราศีธวารได้แก่ราศีเมษทวารไฟแม่ธาตุไฟ
ราศีกรกฎทวารน้ำหรือแม่ธาตุน้ำ
ราศีตุลทวารลมก็แม่ธาตุลมราศีมังกรทวารดินแม่ธาตุดิน
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาจะทายว่าราศีไหนเป็นอย่างไรเนี่ย
ก็มองว่าราศีที่สัมพันธ์กับดาวใหญ่พฤษฎีที่ยกย้ายครั้งนี้
จะส่งผลต่อราศีไหนราศีตุลและว่ารวย
ราศีต่อมาก็คือราศีกรกฎ
กรกฎอดลราหูอยู่นี่อาจารย์
เห็นไหมราศีกรกฎกับราศีมังกรเป็นอันดับสองตามมาติดติด
เพราะเป็นราศีแม่ธาตุเวลาแม่ธาตุได้อะไรเกิดอะไรมันจะเกิดใหญ่กว่าคนอื่น
ข่าวจะใหญ่กว่าคนอื่นเพราะฉะนั้นเนี่ย
ราศีกรกฎมีราหูทัพเนี่ยแปลว่าอะไร
แปลว่าหนึ่งคนเกิดราศีกรกฎ ป่วยเจ็บ ตายเจ๊งบง

ฟังนะอันอัน นี้คือยังยังยังยังยังยัง

ทางดีราศีกรกฎ
ร้ายกลับมาดีมันเปลี่ยนแปลงพลิกชะตา
ถ้าคนเกิดราศีกรกฎถ้ามันเป็นไปมันเป็นไปแล้ว
เข้าใจยังคือราหูเข้ามาตั้งเกือบปีแล้วแล้วจะไปในเดือนกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้
ถ้ามันจะตายมันตายไปแล้วเจ๊งเจ๊งไปแล้วจบจบไปแล้ว
แต่ถ้าเกิดราศีกรกฎดำรงตนเรื่อยมาจนถึงปัจจุบันราหูจะกลับเป็นลาบแก่ตน
พฤษฎีที่โคจรเข้าสู่ราศีพิจิกจะเข้าสู่ในพบปุตตะ

โครงการโปรเจคที่ได้ทำไปแล้วกำลังทำใหม่
เป็นดอกเป็นผลเป็นลาบเป็นมงคลเกิดขึ้นหมดเลย
รวมถึงคนตกงานอยู่ด้วยเขาบอกว่าราศีกรกฎเนี่ยจากสถิติเนี่ย
คนตกงานจะเยอะเพราะว่าโดนลาหูนี่เกี่ยวไหมฮะ

คือคนเกิดราศีกรกฎโดยรากเดิมเนี่ย มันเป็นราศีที่มีโลโก้เป็นปู
เพราะฉะนั้นครูโหนหลายท่านก็บอกว่าไม้หลักปักขี้เลน

เพราะพระจันทร์ก็เป็นดาวประจำตัวแต่แต่มันก็ไม่ใช่เป็นอย่างนี้ทุกคนไป
เพราะอดีตนายกหลายท่านก็เกิดราศีนี้แหละ
คือกลไกของชิดที่ได้ขัดกล่าวอบรมให้ราศีกรกฎรู้ว่า อารมณ์เราเฉื่อยตามอารมณ์เนี่ย
มันคือได้และเสียยังไงแล้ววันนี้ราศีกรกฎปรับตัวได้
ปรับจากความเฉื่อยเป็นความมุ่งทำได้ในโอกาสที่ตัวเองพึงเห็น
จะเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีและสิ่งที่กลายเป็นเรื่องที่ติดขัดทั้งหมดไหลลื่นหมดเลย

ราหูที่เข้าก็แปลว่ามีชื่อเสียงราหูแปลว่ามายาเคยบอกแล้ว
ถ้าใครแก่อายุเจ็ดสิบแปดสิบแล้วเกิดราศีกรกฎมีสิทธิ์ป่วยเจ็บตาย
ไปปลายสี่สิบห้าสิบกว่าเนี่ยเป็นเวลารุ่งโรด

เหนื่อยลากเลือดแต่รุ่งโรด
เอาล่ะนั่นคือราศีกรกฎและมังกร
เดี๋ยวมังกรเนี่ยในเวลานี้เนี่ยจะเกิดปรากฏการณ์อย่างหนึ่งคือ
ราศีมังกรมีดาวพฤษฎีโคจรเข้าสู่เรือนลาบมาตั้งแต่หกตุลาคมไปจนถึงปลายปีแล้ว
ปีหน้าอีกประมาณข้อนปีนะ

มันส่งผลให้คนเกิดราศีมังกรหนึ่ง บริวารเก่าๆศูนย์หายตายจากล้มลาเลิกจบหมด

คนเกิดราศีมังกรจึงลุกขึ้นมาทำเองจากที่เคยหมดแรงเบื่อเซ็ง
อีกเหตุผลหนึ่งของราศีมังกรคือราศีมังกรเป็นคนอัตราสูง
เป็นคนเป็นทุกอย่างจุกจิกจู้จี้ขี้บนเอาจริง
แต่ระยะเวลาประมาณหนึ่งปีมาเนี่ยราศีมังกรเบื่อเซ็งล้าหมดแรงไม่มีอารมณ์
ศีมังกรคึกคึกแกก็เลยทำเอง

ราศีมังกรจำไว้คำสั้นนะ ราศีมังกรเก๋า

ตุลกรกฎมังกรฟันทงฟันทง

แต่ต่อไปจากดีก็ต้องมีแบบว่าเราก็ต้องพูดกันแบบตรงไปตรงมา
ระวังกันบ้างราศีไหนที่จะต้องระวังว่า
เฮ้ยกระเป๋าแบนแฟนทิ้งเกลียดคำนี้จังเลยอะ

ราศีที่กระเป๋าแบนแฟนทิ้งเสียเงินระวังสูญเสียผิดพลาด

ราศีเมษราศีเมืองเราเนี่ยนะ
ดวงการเงินรั่ว การบริหารชีวิตผิดพลาด
เพราะพฤษฎีจะโคจรเป็นมรณะกับดวงชะตาไปหนึ่งปีเต็ม
ตั้งแต่หกตุลาคมนี้เป็นต้นไป
ดาวแห่งโชคลาภแห่งโชคชัยที่เคยเล็งชะตาเมือง
อะไรที่มีปัญหาก็พอกล้อมแกล้มไปได้
ตอนนี้ดาวดวงนี้ให้โทษเป็นมรณะแก่ชะตา
ทำให้คนราศีเมษเนี่ยกระเป๋ารั่วกระเป๋าแบนถูกโกง
เขามาเสนอผลประโยชน์กระโดดเข้าไปจับถูกลวง
เห็นง่ายเขาว่าเอาเงินไปลงพลาด

มีโอกาสมากเลยแฟนทิ้งเพราะดาวพฤษฎีเป็นมรณะ

มูยังไงล่ะ ฟังแล้วเหนื่อย แก้ยังไง
เอางี้เอาแก้เรื่องอะไรมันแก้เรื่องเงินหรือแก้เรื่องงาน

เรื่องเงินก็คือหนึ่งจากนี้เป็นต้นไป

ใช่เอาเงินมาลงทุนเท่านี้เนี่ย

นอกระบบอะอย่าไปทำ

อย่าไป จับในประโยชน์ที่เขาได้มาจากธุรกรรมแบบบ้าๆบอ

ตั้งสติดำรงตนเงินพร่องไปจากความเป็นจริงของตัวเรา
เราเนี่ยนะไม่เจ็บใจหรอกถ้าเงินนั้นเราเป็นคนใช้จ่ายกิน
แต่ถ้าเกิดมันถูกลวงไปเนี่ยแล้วมันเจ็บใจ
เสียเงินเสียใจคือดาวการงานตรงนี้ของชาวราศีเมษเนี่ย
อยู่ในเรือนสุพะก็ว่ากันตามตรงนะ
ดวงราศีเมษเป็นดวงเมืองกรุงรัตนโกศิลป์

เรื่องใดที่รัฐบาลบริหารราชการแผ่นดินในฐานะของดวงเมืองเนี่ย
เป็นไปในระยะยาวเนี่ยดี
แต่ระยะสั้นแล้วยังไม่ส่งผล
เพราะดาวกรรมะจรอยู่สู่พระ
คือดาวเรือนการงานของชาวราศีเมษเนี่ยจรอยู่ในเรือนสุพะ
ซึ่งแปลว่าชักช้ายาวนาน
แต่ เหมือนกับตอนนี้ดวงเมืองเราหรือคนเกิดราศีเมษกำลังปักเสาเข็ม
และไม่ใช่ปักแค่สิบแปดเมตรปักยี่สิบห้าเมตรปักสามสิบเมตร
มันเลยดูมั่นคง แต่ผลที่มันยังไม่ก่อเป็นตึกเป็นเป็นมุมเป็นห้องไม่ก่อให้เกิดการซื้อการขายเนี่ย อืม
มันจึงดูซึมเศร้า ไม่คึกคัก ไม่คึกคัก
เพราะฉะนั้นคนเกิดราศีเมษเนี่ยถ้าคุณได้ทำงานอะไรไปแล้วด้วยความรู้ความสามารถจริง
แล้วมันยังไม่เกิดผลอดทน จนถึงประมาณ ปีสองพันห้าร้อย อืม จนถึง
สักประมาณปลายปลายปีตุลาพิกาธันวาไปแล้วเนี่ยมันจะเริ่มพลิกฟื้น ถูกต้อง อีกปีหนึ่ง
ราศีเมษคุณอดทนอีกหนึ่งปีจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น พลิกฟื้นดีขึ้นแน่นอน
ราศีที่สองที่จะต้องระวังกระเป๋าแบนแฟนทิ้งคือ ราศีมิถุน
เพราะราหูจรเข้าเรือนการเงินและยังไม่ยกไปไหนจนกว่าจะถึงเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้า

ดาวเสาเล็งชะตาเสาเพ่งเล็งรักแล้วอสุราภูมิเมนอัศดาว่าไว้จันทร์เป็นสิบเอ็ดแก่ราหู
อาพับอับประภาคให้โทษแท้ประเหินหิน
มันเป็นเวลาที่มีความทุกข์กับความรัก แม้กระทั่งไม่มีปัญหาในความรักก็เกิดอาการเสื่อมสมรรถภาพทางเพศ
เสาเนี่ยทับธนูเล็งมิถุน มันส่งผลต่อธนูด้วย
เพราะฉะนั้นอันนี้ธนูกับมิถุนมันก็จะเอฟเฟคคล้ายกัน
มิถุนเอาไปแปดสิบเปอร์เซ็นต์ธนูเอาไปยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอเคไหม อ๋อโอเค
และสำหรับราศีที่เหลือๆแล้วครับอีกประมาณกี่ราศีหกราศีฮะก็กระจายกระจายกันออกไป ปกติกระจายออกไป
แต่ที่พูดถึงเนี่ยมันเป็นไฮไลท์เลย
ราศีที่ดีที่สุดกับสามราศีที่เรียกว่า ต้องระมัดระวังเรื่องการเงิน
เพราะฉะนั้นขอสรุปโดยรวมว่าสามราศีที่จะต้องระมัดระวังเรื่องการเงินหนึ่ง
ราศีเมษ สองราศีมิถุนสามราศีธนูแต่ธนูเนี่ยโดนน้อย
อยากรู้ว่าปีหน้าเนี่ยควรทำมาค้าขายอะไรถึงรุ่งอาชีพอะไรมาแรง
ไม่รู้ว่าพูดไปแล้วเนี่ยมันจะยังผลแก่คนมากมายแค่ไหนนะ
แต่มันมีสิ่งหนึ่งที่ตัวเองเห็นในดวงชะตาว่าเนี่ยสิ่งนี้ดีเลย
คือหนึ่งอาชีพที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ทุกอย่างจะเริ่มต้นพลิกฟื้น
เพราะฉะนั้นใครก็ตามทีที่ซื้อขายที่ ฝากขายซื้อขายฝาก
เพราะฉะนั้นมีความมั่นใจมากว่า ดาวเสาร์ที่โคจรอยู่ราศีธนูที่จะมีทิศทางมุ่งเข้าสู่ราศีมังกร
เรื่องอสังหาริมทรัพย์มีเกณฑ์ขยับขยายสองทรัพย์ในดิน
ผลทางการเกษตรทุกประเภทที่เป็นพืชเศรษฐกิจ
เพราะฉะนั้นเกษตรกรควรจะปรึกษาหาลือเกษตรอำเภอผู้รู้ในการที่จะปลูก พืชผลทางเศรษฐกิจ
ซึ่งน่าจะทำยุทธศาสตร์ชาตินะว่า บัดนี้ไอ้ตัวของดีมานของโลกเนี่ยเขาต้องการอะไร
เพื่อจะได้ผลิตซัพพลายคือผลผลิตทางการเกษตรคืออันนี้มีโอกาสมาก
ใครที่ทำการแปรรูปพืชผลทางการเกษตร หรือสิ่งที่เกิดขึ้นจากธรรมชาติเนี่ยจะมีโอกาสประสบความสำเร็จ
อันนี้คือต้นต่อพอเห็นเห็นทางใช่ไหม

เอาละครับก็คือเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยนะครับที่เรานำเสนอในค่ำคืนนี้คุณจะเชื่อก็ได้หรือไม่เชื่อก็ได้อยู่ที่ใจของคุณเลยนะครับ
แต่วันนี้เวลาของเราหมดแล้วนะครับพบกันได้ใหม่นะครับกับผมมูตัวพ่อคุณมดดำมูตัวแม่และอาจารย์ลักษณ์นะครับ
หมู่ขั้นเทพกับรายการมูไนท์

มูเตรูไม่เข้าใครออกใคร
โปรดติดตามตอนต่อไป